อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์ที่เราเห็นกันบ่อย
หลอนมากก็ประมาณช่วงปีที่แล้วนะคะ
บันไดเลื่อนที่จีน คราวนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์
อุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วยายอุ้มหลานมานะคะ
แล้วก็เป็นความประมาทของผู้ปกครองทำให้น้องเสียชีวิตค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์สุดสลดนะคะบันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
ขณะคุณยายชาวจีนนี่แหละค่ะ
อุ้มหลานวัยสี่เดือนเดินลงบันไดเลื่อนนะคะ
โดยที่คุณแม่ของเด็กเนี่ยเดินจูงมือลูกสาวตัวเล็กตามหลังมา
โดยวินาทีที่คุณยายก้าวไปยืนบนบันไดเลื่อน

ทำให้หลานชายที่อุ้มอยู่ร่วงหลุดมือค่ะคุณผู้ชม
พลัดตกจากชั้นสามลงไปยังพื้นด้านล่างทันที

คุณแม่ของเด็กที่อยู่ในอาการตกใจก็ปล่อยมือลูกสาว

ทำให้เด็กน้อยล้มลุกคลุกคานอยู่บนนั้น
จนเกือบจะได้รับอุบัติเหตุไปด้วยอีกรายหนึ่งค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศนะคะ รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ของวันเสาร์ที่ผ่านมาภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีน
ภายหลังเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันค่ะพนักงานของทางห้างก็ได้ประสานไปยังโรงพยาบาล
ให้รีบส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเคราะหร้ายนะคะที่แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เด็กชายเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ผ่านสังคมออนไลน์นะคะ
ผู้คนที่ได้รับชมก็ต่างรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็ขอให้อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้ปกครอง
ให้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลบุตรหลานค่ะ